สหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดสองลำขึ้นบินเหนือน่านฟ้าเกาหลีใต้
เพื่อแสดงแสนยานุภาพและก็ความเป็นหนึ่งเดียวกับเกาหลีใต้
หลังจากที่ได้เกิดความตึงเครียดจากการทดลองนิวเคลียร์ครั้งที่ ห้า ของเกาหลีเหนือครับ
ในระดับความสูงไม่มากเหนือฐานทัพอากาศโอซานของเกาหลีใต้
จากชายแดนเกาหลีเหนือ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเมื่อช่วงเช้า
และระเบิดที่สามารถทำลายได้แม้แต่หลุมหลบภัยใต้ดิน
นายพลวินเซนต์บรูคผู้บัญชาการกองพลสหรัฐในเกาหลีใต้
กล่าวถึงปฏิบัติการในครั้งนี้ว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารของฝ่ายพันธมิตร

หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งที่ ห้า
ขณะที่ผู้แทนพิเศษสหรัฐด้านนโยบายเกาหลีเหนือ ได้เรียกร้องสหประชาชาติเพิ่มมาตรการตอบโต้เกาหลีเหนือ
แต่ยืนยันว่าสหรัฐยังคงเปิดกว้างการเจรจากับเกาหลีเหนือในการยุติการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
ล่าสุดนะครับกระทรวงต่างประเทศของจีนได้ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะเพิ่มความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี